สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมจูด้งแล้ววันนี้ผมยังอยู่กับพี่หน่อยครับนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่เขาธรรมรัฐแต่ว่าก่อนอื่นคุณผู้ชมครับนี่หันไปทางขวาเจอวิถีชาวบ้านเขากำลังนั่งทำอะไรอยู่ครับพี่หน่อยครับ
อันนี้เขาขึ้นมาหาหน่อไม้ถนอมอาหารเอาไปดองเอาไปทำเป็นหน่อไม้ส้มพวกนี้ครับไอ้ที่เขาปอกนี่ก็คือถ้ามันเป็นเปลือกมันจะหนักถ้าเขาปอกนี่มันจะได้เบาๆหน่อยครับ
อันนี้เขาเรียกว่าหน่อไม้อะไรครับพี่หน่อย

ไผ่ลวกนี่ครับปอกแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมครับ

ถ้าดองก็จะออกส้มหวานนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมก็สามารถเอาไปผัดหน่อไม้ดองหรือแกงคั่วหน่อไม้ดองก็ได้

ไปไปกันเลยฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมผมมาเจอลูกลูกนึงไม่รู้มันคืออะไรครับ

นี่ครับคุณผู้ชมต้นมะกอกป่าอยู่ตรงนี้
มีอีกต้นหนึ่งนี่ต้นงิ้ว

พี่หน่อยครับ ผมได้ยินมาว่าตรงจุดนี้ฮะสามแยกเป็นจุดที่คนเนี่ยมักจะหลงมากที่สุด
ใช่ครับ เส้นนี้มาจากหนองสะแก

เป็นบ้านหน้าผา ถ้าเราเดินมาเราก็จะลงไปทางบ้านหน้าผาเลย ถ้าถึงจุดจุดนี้เราต้องสังเกตดูที่ขวามือ ไม่งั้นเราก็จะลงไปทางบ้านหน้าผา
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ถ้ำพระต่อ ครับไปกันเลยครับครับผม
เมื่อกี้เดินคุยกับพี่เขามาเห็นบอกว่ามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับคนท้องเหรอฮะที่หลงป่า
อ๋อใช่ครับคน ท้องเฝ้าอยู่ด้านล่างพอดีช่วงขาลงเขาบอกว่ามีคนไปส่งพวกเราอยู่ด้านล่าง ใส่ชุดขาวนุ่งขาวห่มขาวครับก็เห็นลงกันไปครบอะครับแต่เหมือนเขากึ่งหลับกึ่งตื่นนะครับเขาตื่นขึ้นมาเขาก็ไม่เจอใครอยู่ด้านล่างเขาก็เลยโทรขึ้นมาหาตั้งบนนะครับพวกเราก็ยังเดินกันอยู่ข้างบนเนี่ย เขาก็เลยบอกรีบลงไปรีบลงไปอะไรอืมครับ ประมาณนี้เขากลัวเขาอยู่ด้านล่างเพราะว่าเขาเห็นลงกันไปหมดแล้วไงแต่เราก็ยังลงไม่ถึง หมายถึงคนท้องเนี่ยที่เขานั่งเฝ้าอยู่ด้านล่างเนี่ยเขา

เราก็เดินมาถึง หนึ่งพัน เมตรแล้วเหลืออีกห้าร้อยเมตร เอามาสู้ต่อครับคุณผู้ชมยังไม่หยุดเพียงแค่นี้ไปกันต่อเลยครับ ห้าร้อยเมตร

เขาธมรัฐลูกนี้มีเรื่องเล่ามากมายจริงเลยนะครับ
เพราะเป็นเส้นทางแสวงบุญเก่าแก่นับพันปี

การเดินขึ้นเนี่ยก็ยากลำบาก
ตอนหน้าเดี๋ยวมาชมบทสรุปกันครับว่า
ถ้ำพระเขาธมรัฐจะน่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหน
อย่าลืมติดตามกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุก